คุณผู้ชมครับบางครั้งเวลาที่มีคดีวิวาททำร้ายร่างกายกันเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันมายังไงนะ
แต่ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วการที่ผู้ชายจะไปรุมทำร้ายผู้หญิงเด็กหรือว่าคนแก่เนี่ย
คือผมว่าสังคมไทยรับไม่ได้ เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรชบุรี ใช่ค่ะ
กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะในสังคมออนไลน์นะครับ
คลิปมีอยู่หลายคลิปหลายเหตุการณ์นะครับ
แต่ว่าคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปก่อนเกิดเหตุครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มชายชะกันสี่ห้าคนที่ไปรุมทำร้ายผู้หญิง
ให้บริการเก้าอี้ผ้าใบบนชายหาดชะอำเนี่ย
กลุ่มผู้ชายเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้หาเรื่องก่อนนะ
เขาไม่ได้เริ่มเรื่องก่อนที่รุมทำร้ายเพราะเขาถูกฝั่งคู่กรณีมาทำร้ายเขาก่อน
แล้วเขาหาตัวคนก่อเหตุไม่เจอมันก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้นแบบนี้
หลังจากนั้นก็มีคลิปเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

คลิปจะเห็นว่าชายชะกันสี่ห้าคนรุมทำร้ายผู้หญิงอยู่นะครับมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
มีคนแก่คนนึงพยายามเข้ามาห้ามก็ถูกทำร้ายตามไปด้วย
แต่เราเห็นคลิปที่มีการทำร้ายร่างกายเนี่ยก่อน
หลังจากนั้นก็เลยมีคลิปเมื่อสักครู่นี้มาทีหลังให้เห็นว่าก่อนที่จะทำร้ายร่างกายกันมันเกิดอะไรขึ้น

แต่จะยังไงก็ตามค่ะเด็กคนแก่ผู้หญิงอย่างนี้
ใช่มันไม่ควรไปทำร้ายเขา
แล้วคลิปที่มีการทำร้ายกันเนี่ยมีชายใส่แว่นถึงขั้นหยิบเหล็กแหลมที่ยึดเสาเต็นท์ชายหาดมาฟาด

โอ้โหแล้วนักท่องเที่ยวก็นั่งกันอยู่เต็มเลยนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนเลียบชายหาดซอยชะอำเหนือสิบ
ก็ไปเจอกับนางจินดาครามอ่วมอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นคุณยายที่อยู่ในคลิป
เล่าว่าวันเกิดเหตุมีผู้ชายสี่ถึงห้าคนเข้ามาถามหาลูกชาย
จากนั้นก็รุมทำร้ายนางอัชรีเทียมคิรี ซึ่งเป็นลูกสะพ้ายโดยใช้อาวุธทั้งไม้ทั้งเหล็กทุบตี
หลานชายก็คือเด็กชายวัยสิบสี่ปีในคลิปก็วิ่งเข้าไปช่วยแม่ก็ถูกทำร้ายเช่นกัน
คุณยายจินดาเห็นว่ากลุ่มชายดังกล่าวจะเอาเหล็กมาแทงหลานก็เลยเข้าไปดึงขาเพื่อขอร้องให้หยุด
แต่ก็ไม่เป็นผลคุณยายก็เลยโดนลูกหลงไปด้วย
เห็นแม่โดนเจ็บก็เข้าไปช่วยช่วยไม่ได้ ฉันก็เข้าไปกอดไอ้คนจะเอาไอ้นั่นแทง ไอ้ไอ้มาไอ้เด็กร่มแทงกอดไว้ ก็แค่นั้นแหละแล้วฉันก็ล้มเขาจะทำอะไรฉันหรือเปล่าฉันก็เจ็บฉันไม่รู้
อดขาให้คนร้ายมันจะแทงหลานชายมันโหดมาก
ว่านายสมภพที่เป็นน้องชายเนี่ยไปมีเรื่องแย่งนักท่องเที่ยวกับผู้ชายกลุ่มนี้
ผู้ชายกลุ่มนี้ก็เลยตามมาเพื่อจะหาตัวน้องชายแต่ไม่เจอเจอน้องสะพ้าย หลานชายแล้วก็แม่ แต่มันก็ทำร้าย

บ้านป่าเมืองเถื่อนนะพี่แล้วนักท่องเที่ยวนั่งเตียงเต็มไปหมดอะเกิดเหตุจากการที่
ว่าแย่งเรือกันตรงนู้นใช่ไหมครับ ตรงลองบีชแล้วน้องสะใภ้ผมก็ ครับ
ขึ้นมาตรงนี้ไอ้หลานชายก็ช่วยส่งน้ำตามเตียงแม่ก็คอยนั่งเก็บตังค์ พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น ครับ
เขาก็ มาตะลุมบอลตรงนี้เลยพี่แต่ผม ไม่รู้ว่าตรงนู้นสาเหตุจากอะไรแต่มันมาตรงเนี้ยมันมัน เกิด ใช่ มันเกิดมาซึ่ง เหตุตรงเนี้ยมันไม่ใช่เกี่ยวกันเลยอืมครับครับคือ เขาตามมาจากอีกเหตุหนึ่ง ถูกไหมอ๋อ
สรุปแล้วก็คือเรื่องของผู้ประกอบการร่มเตียงชายหาด

พอทราบเรื่องทางนางฉัตรพร
ราชดุษฎีผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรี

ไม่ให้มีเหตุวิวาสของผู้ประกอบการ

ของหาดชะอำแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีมาก
ทางจังหวัดตอนนี้บอกว่าก็ต้องจัดระเบียบนะครับ
ทั้งๆที่ก็วางมาตรการอย่างเข้มงวดเอาไว้แล้วนะ ต่อให้คุณมีเตียงมีร่มเนี่ยไม่ได้หมายว่าคุณเป็นเจ้าของหาด ไม่ได้หมายว่าคุณจะต้องให้ นายสุรพลมานั่งตรงนี้แล้วก็ไปใช้เรือคนนี้อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะหมายความว่าก็ใครพอใจผู้บริโภคสนใจนะนั่งก็นั่ง แล้วเขาจะไปใช้เรือไปอะไรเพราะประเด็นนี้เรื่องนี้มาจากการแย่ง ลูกค้า ตอนนี้ที่จะแก้ก็คือผู้ว่าข้อแรกเลยจัดระบบข้อมูลใหม่ สำรวจใหม่

ยังเป็นในกในขอในงอไหมในจำนวน
หรือเพิ่มจำนวนมาเป็นร้อยเต็นท์หรือเปล่าไม่ได้
เขาจัดระเบียบชายหาดเขาจัดโซนไว้ให้แล้วไง

เตียงไหนร่มไหนห่วงยางไหน
สปีดโบ๊ทบานาน่าโบ๊ทอันไหนมัน

จะเดินไปนั่งตรงไหนไม่ได้อย่าไปแย่งกัน
นี่เขาแย่งกันจนทะเลาะวิวาดกันเนี่ย

มีผู้ต้องหาจากในคลิปเนี่ยคือสี่คน
เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีแล้วนะครับ

เมษายนเดี๋ยวเชิญมา

จากนี้ไปจะอยู่กันยังไงอย่างสงบสุข

เพื่อความสงบสุขของนักท่องเที่ยวด้วย